เช่นเดียวกันนะครับฟุตบอลยูโรแข่งขันกันบ้านเราก็มีศึกนัดสำคัญนะครับ
ของฟุตบอลโตต้าไทยพรีเมียร์ลีกและ เอ ไอ เอส ฟุตซอลไทยแลนด์ลีกครับ
ติดตามความพร้อมของเกมไทยลีกนะครับนัดที่สิบหก
บุรีรัมยูเนเต็ดแชมป์เก่าอันดับสี่จะเปิดไอโมบายสเตดียม
รับการมาเยือนของ บี ซี เทโรศาสนะนะครับอันดับ สิบสาม
เวลาหนึ่งทุ่มเจ้าถิ่นนะครับโชว์ฟอร์มเอาชนะ
มหาวิทยาลัยวงชวลิตกุล แปดต่อศูนย์ เข้ารอบ
สามสิบสอง ทีมในเกม เอฟ เอ คัพ แต่ว่านัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งาน
สุชานุษนุ่ม อานนท์อมรเลิศศักดิ์และสิริโชคกันหนู
ที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงโกซุนกิแล้วก็คาโยฟิลิเป้
ที่ต้องรอเช็คความฟิตขณะที่อันเดสตูนเยสจักรพันธ์แก้วพรม
และคิมซึงยองนั้นพร้อมในเกมนี้ทั้งหมดครับทางฝั่งเทโลล่าสุดนะครับ
เกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานมิลอสโบซานซิสรวมถึงสุพรปีนากาตาโพ
ที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องเช็คความฟิตของชัยนรงธาทอง
ขณะที่เกมรุกฝากความหวังไว้ที่เจนรบสัมภาวดีชนานันท์ป้อมบุภาและมิลานบูบาโลครับ
อีกสี่คู่ที่เหลือนะครับหกโมงมีสองคู่นะครับ
ทุ่มอีกหนึ่งคู่ครับสุพรรณบุรีพบกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ
แล้วก็สองทุ่มโอสุสภาเจอกับนครราชศรีมาครับ
แล้วก็หกโมงสิบห้านะครับ